เกิดมีปากเสียงถกเถียงกันอย่างรุนแรงค่ะ
ผัวมีการใช้มือบีบคอเมีย

ปริศนาการตายของนายธวัชชัยบุตรสอนหรือแจ้วัยสามสิบเจ็ดปีถูกแทงเข้ากลางลิ้นปีเหตุเกิดบริเวณวัดสระแก้วมหานินบ้านดงกลางตำบลดงกลางอำเภอจตุรพักษ์พิมานจังหวัดร้อยเอ็ดเมื่อเย็นวันที่สามสิบมิถุนายนเป็นการตายปริศนาเพียงแค่ข้ามคืนเพราะหลังจากนั้นภรรยาซึ่งเป็นคนฆ่าก็ยอมเปิดปากสารภาพ
แต่โดยดีรูปคดีแทบไม่มีอะไรซับซ้อนตำรวจสพจตุรพักษ์พิมาร
พุ่งเป้าไปที่จันทวดีหรือน้อย
เมียของแจ้เพราะพิรุธเยอะสุด
โดยเฉพาะอย่างยิ่งคราบเลือดที่บริเวณเบาะรถกระบะ
และมีดสั้นที่ซุกอยู่กลายเป็นธงที่ตำรวจปักใจเชื่อแต่แรก
เจ้าหน้าที่สอบปากคำน้อยข้ามวัน
ตอนแรกเธอยืนกระต่ายขาเดียวบอกไม่รู้ไม่เห็น
สุดท้ายโดนไล่ต้อนอยู่ไม่นานก็ยอมเปิดปากว่าฆ่าผัว
บอกก่อนเกิดเหตุเธอกับสามีเปิดการละเล่นสปิงบอร์ด
ในงานที่วัดสะแก้วมหานิน
หลังเสร็จงานเก็บของขึ้นรถจะขับกลับบ้าน
น้อยเป็นคนขับส่วนสามีนั่งคู่กันมา
จู่สามีก็กล่าวหาว่าเธอมีชู้แต่น้อยปฏิเสธ
ทว่าสามีไม่เชื่อเอื้อมมือมาบีบคอและขู่จะฆ่า
เธอจึงตัดสินใจคว้ามีดในรถแทงสวนไปกลางลิ้นปี่บาดเจ็บสาหัส
พอตนตั้งสติได้จึงรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลจตุรพักษ์พิมาร
จนกระทั่งเสียชีวิตในเวลาต่อมา
กลัวความผิดจึงกุเรื่องขึ้นมาว่าหลังเลิกงานตามหาสามีไม่เจอ
ไปพบอีกทีก็เจอนอนจมกองเลือดโดยไม่รู้ว่าถูกใครฆ่านอนอยู่ข้างเมน
เธอบอกที่สารภาพเพราะกลัวความผิดหากสามีไม่ใช้กำลังเธอก็คงไม่ทำแบบนี้
ยืนยันถึงจะโกหกกุเรื่องแต่ก็ทำเพื่อป้องกันตัวไม่ได้มีเจตนาฆ่าแต่อย่างใด
ศพของธวัชชัยญาตินำกลับมาตั้งบำเพ็ญกุศลที่บ้านในตำบลหัวช้าง
นายจันทวีสิทธิ์และนางรำเพิงบุตรศรพ่อแม่คนตาย
ยังรับไม่ได้ที่ต้องสูญเสียลูกชาย กันตีกันเขาก็อยู่กันแบบบางครั้งเขาก็มีความสุขกันดีดีล่ะเขาไม่เห็นเขามีปัญหา พอลูกไผ่นะมันดีอยู่
ตำรวจแจ้งข้อหาฆ่าคนตายสรุปสำนวนส่งฟ้องไปตามกฎหมาย
เหตุสลดสร้างความเศร้าใจให้กับชาวบ้านเพราะที่ผ่านมาทั้งคู่ดูรักกัน
จะมีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกันบ้างตามภาษาผัวเมีย
แต่ครั้งนี้รุนแรงถึงขั้นตายกันไปข้าง
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน